คุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวตอนที่เขานั่งสปีดโบ๊ทจะไป
โชคดีจริงเจอวานบลูด้าแล้วว่าโชคดีแล้วนะ
มันกินไอ้ปลาตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยโชว์นักท่องเที่ยวอยู่ครับ
ครับครับนี่แหละฮะวานบลูด้าแม่ลูกนะครับ
ชาวบ้านตั้งชื่อว่าแม่วันดีกับเจ้าวันหยุดนะครับ
กำลังอ้าปากบริเวณผิวน้ำกินฝูงปลาตัวเล็กตัวน้อยครับ
บริเวณหมู่เกาะอ่างทองจังหวัดสุราชธานี
สร้างความตื่นเต้นประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะฮะ
คลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับนายสุธิพงศ์คุ้มพร้อม
เขาถ่ายขณะนำนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางออกจากท่าเรือบ้านปลายแหลมในเกาะสมุย
มุ่งหน้าไปยังอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองครับ
ระหว่างที่เรือแล่นอยู่ในทะเลเนี่ยเข้าไปใกล้เขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง
จู่เห็นนี่แหละครับวายบลูด้าแม่ลูกครับแม่วันดีกับเจ้าวันหยุดเนี่ย
มาหากินอยู่ใกล้อุทยานครับ มันอ้าปากคุบฝูงปลาตัวเล็กๆตัวน้อยๆนะครับ
แล้วก็โผล่ขึ้นมากระโดดเล่นน้ำต่อหน้านักท่องเที่ยวที่อยู่บนเรือฮะ
ตื่นเต้นสิครับถ่ายรูปกันเก็บไว้สิครับใครก็ตามที่เห็นแบบนี้นะถือว่าโชคดีมากนะฮะ
สิ่งที่มันมีชีวิตที่มันสวยงามมันก็เข้ามาให้เราเห็นฮะ

คุณผู้ชมครับถือว่าท้องทะเลบริเวณอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองมันอุดมสมบูรณ์มากนะครับ
มักจะเห็นโลมาสีชมพูบ้างล่ะ วานบลูด้าบ้างล่ะนะครับ
โผล่มากินปลาตัวเล็กตัวน้อยแทบทุกวันเลย
ก่อนหน้านี้นะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง

ถ้าเห็นถ้าเจอวานบลูด้าอย่าเข้าไปใกล้
เดี๋ยวมันจะตกใจเดี๋ยวมันจะกลัว
ช่วยกันดูแลครับดูไกลแบบนี้
ซูมเอาก็ได้เดี๋ยวนี้มือถือซูมได้นะฮะ
ธรรมชาติมันกลับมาฟื้นฟูนะครับ